เหมือนสาวคนนี้คุณผู้ชมค่ะคุณมินพีชยา
คือก่อนหน้านี้เราได้เห็นกิจกรรมของเธอนะมีการช่วยเหลือแคมป์คนงานด้วย
มีการลงมือทำกับข้าวแพ็คข้าวกล่องเอง
นี่นี่อันนี้ภาพนี้เลยค่ะแล้วก็ไปช่วยเหลือพี่ที่แคมป์คนงานนะคะ
ลงครัวทำเองเลยเพื่อตั้งใจส่งมอบมื้ออาหารดีให้กับพี่คนงานค่ะ
ล่าสุดนะสาวมีนควักกระเป๋าตัวเองอีกแล้วจัดซื้อค่ะห้องความดันอากาศบวก
จำนวนเก้าเครื่องด้วยกันรวมมูลค่าหนึ่งจุดห้าล้านบาททีเดียว
เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นค่ะก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดของสาวมินนั่นแหละ

นอกจากนี้ค่ะยังมอบให้กับโรงพยาบาลอื่นอีกด้วยนะ
ก็อยู่จังหวัดใกล้เคียงกันทางภาคอีสานค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ยแปดโรงพยาบาลด้วยกัน
ก็ได้แก่โรงพยาบาลบ้านไผ่ โรงพยาบาลพล โรงพยาบาลแวงน้อย โรงพยาบาลน้ำพอง
แล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จยุพราชกระนวลค่ะจังหวัดขอนแก่น
รวมถึงโรงพยาบาลบรบือค่ะจังหวัดมหาสารคามด้วย
โรงพยาบาลศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีแล้วก็โรงพยาบาลห้วยเม็กค่ะ

สาวมินเนี่ยบอกว่าเธอตั้งใจเลยที่จะลงพื้นที่ไปด้วยตัวเอง
แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ระบาดหนักจริงค่ะ
เธอก็ขอให้ครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ส่งมอบแทนละกัน
ฝากบอกด้วยนะคะว่าสำหรับเธอเนี่ย
หากมีโอกาสแล้วก็จังหวะที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ลำบากได้
เธอเนี่ยก็ยินดีมากไปฟังสาวมินกันค่ะ
ดูข่าวทุกวันนี้นะคะก็ทราบว่ามีผู้ป่วยติดโควิดเป็นจำนวนมากนะคะ
รวมถึงผู้ที่เสี่ยง กับโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เพิ่มขึ้นจำนวนมากในทุกๆวันนะคะ ซึ่งตรงนี้มินกับครอบครัว ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะคุณพ่อ
ก็ได้มีโอกาสได้สอบถามคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะ เราก็เลยได้มีการจัดหาแล้วก็นำมาบริจาคตรงนี้ค่ะ ถ้ามินมีโอกาสนะคะ แล้วมินสามารถทำได้มินก็อยากจะทำค่ะ ก็ไม่ว่าใครจะชวนหรือใครที่ได้รับความเดือดร้อนมาแจ้งนะคะ มินก็พยายามจะช่วยเหลือเท่าที่เราสามารถช่วยได้ค่ะ น่า
ชื่นชมมากเลยคือกลับไปพัฒนา
บ้านเกิดตัวเองกลับไปให้ที่บ้านเกิด

เป็นอีกหนึ่งไอเดียถ้าใครนะคะมีกำลังพอจะช่วยแบบ
นี้มันเป็นเครื่องมือทางการแพทย์เหรอ

ค่อนข้างสูงทีเดียวช่วยกันค่ะ นะคะเห็นน้ำใจแบบ
นี้เราต้องบอกว่าปลื้มปิ่มใจจริงนะคะ